ในวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของการวางแผนเงินทอง
เรื่องของการหาช่องทางลงทุนที่น่าสนใจกันนะครับ
กับช่วงเส้นทางลงทุนกับกองทุนบัวหลวง

ถึงเรื่องของแนวพระราชดำริ
แนวพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า

ที่เป็นประโยชน์ที่เราสามารถน้อมนำมา
ปรับใช้กับเรื่องของการวางแผนเงินทองได้ด้วย
วันนี้เราจะไปคุยกันต่อครับ ทั้งทาง Facebook พิมพ์คำว่ารายการรวยหุ้น กดไลค์และ Follow จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุน หรือจะเข้า YouTube พิมพ์คำว่ารวยหุ้นรวยลงทุน เพื่อติดตามรายการย้อนหลัง อย่าลืมกด subscribe จะได้ติดตามรายการแบบทันท่วงทีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม หรือถ้าชอบคุย ไลน์ เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือเพิ่ม
พื่อนๆ โดยค้นหาชื่อแอดรวยหุ้น เพื่อสร้างความมั่งคั่งไปกับพวกเรา สาม คน
ในรายการรวยหุ้นรวยลงทุน ติดอาวุธในการลงทุนไปกับพวกเราทั้ง สาม คน ในรายการรวยหุ้นรวยลงทุนปีที่ สี่ ทุกวันอังคารถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาจะพบกับมุมมองของผู้เชี่ยวชาญที่จะทำให้การลงทุนไม่ยากอย่างที่คิด เพราะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น กองทุนรวม น้ำมัน

เราจะมีกลยุทธ์ให้ท่านทุกสัปดาห์

เพื่อตอบสนองนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์

ในการพัฒนาช่องทางการจำหน่ายสินค้าของชุมชน
เพื่อเพิ่มช่องทางการกระจายสินค้าของชุมชน
ปตทเองพยายามทำให้พื้นที่ของปตท.
มันไม่ใช่เป็นที่พื้นที่ธุรกิจอย่างเดียว
มันต้องเป็นพื้นที่ที่ดูแลชุมชนสังคมด้วย

สถานที่เนี่ยเราใช้ปั๊มน้ำมันอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าจุดเพิ่มจะไม่เหมือนสาขาอื่นๆ
ก็คุยกันในเรื่องของโมเดล
อยากเดินให้เร็วเพราะว่าหนึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาล
ถือเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือที่สำคัญค่ะ
ที่จะช่วยให้ชุมชนได้เติบโตไปพร้อมกัน

วันนี้ผมคุยกับคุณอรพันธ์บัวประชุมครับ
Senior Vice President นะครับ Business Distribution แล้วก็เป็น ซี เอฟ พี ด้วยนะครับให้เกียรติมาร่วมราย
การกัน สวัสดีครับ อ่าสัปดาห์ที่แล้วถือว่าน่าสนใจมาก สวัสดีค่ะ
ที่ได้นำเอาแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่

มาปรับใช้กับเรื่องของการลงทุน
ถือว่าเข้ากันได้ดีเป็นอย่างมากนะครับ ค่ะ
วันนี้มีเรื่องอะไรนำเสนอกันเพิ่มเติมครับ
วันนี้ก็มีง่ายๆนะคะ
ก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ความจำเป็น หรือความต้องการนะคะอืม

ก็คือเรียกว่าเป็นสิ่งที่ต้องมี กับสิ่งที่ต้องการ ครับ

ต้องมี นี่คือจำเป็น ต้องการอาจจะจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ได้ ใช่ ใช่ค่ะใช่
ก็คือท่านก็แบ่งออกมาเป็นสี่ สี่แบบด้วยกัน
ว่าสิ่งที่ต้องมีแล้วเป็นสิ่งที่เราต้องการด้วยหรือเปล่า
ถ้าเราเห็นอันนี้เราอาจจะว่าเอ้ยอันนี้น่าจะต้องสำคัญแล้ว
อย่างที่สองบอกว่าสิ่งที่ต้องมีแต่เราไม่ต้องการ

ค่ะ อันนี้ก็อาจจะความสำคัญก็อาจจะลดลงมา อ่า
รอได้ ค่ะ อย่างที่สามบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ต้องมี แต่ฉันต้องการ อืม ครับ

ไม่ค่อยจำเป็นแล้ว และสุดท้ายบอกว่าสิ่งที่ไม่ต้องมีและไม่ต้องการ

ก็ได้นะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามองแบบนี้ค่ะเราจัดได้ ครับ
เราอาจจะให้ความสำคัญกับอย่างแรกก่อน อืม
ถูกไหมคะเพราะว่าต้องมีด้วยแล้วเฮ้ยต้องฉันก็ต้องการด้วย
ใช่ ตรงนี้นะคะก็อาจจะต้องจัดตรงนี้ก่อนเป็นอันดับแรก
ในตามที่ได้อ่านนะคะ ก็คือท่านเองเนี่ยมีเหมือนกับเดินทางไป
นะคะ ต่างจังหวัดนี่แหละค่ะต้องบอกว่าเป็น ที่ที่ท่านไปมาก ครับ
ก็คือต่างจังหวัดข้างนอกและก็คือประชาชนเนี่ยในสมัยก่อน
ต้องบอกว่าอาจจะมีความยากลำบากค่อนข้างเยอะนะคะ
ท่านเองก็ได้แนะนำในเรื่องของตรงนี้เอาไว้
นะไปอยู่ที่หนึ่งบอกว่าเอ๊ะท่านก็เห็นว่าทำไมมีการปลูก
ต้นไม้ปลูกอะไรเนี่ยพอปลูกเสร็จเปลี่ยนอีกแล้ว

เหมือนกับเรียกว่าเป็นการทำเกษตรแบบเลื่อนลอย อ๋อ
ท่านก็เอ๊ะทำไมจะต้องทำแบบนี้
ชาวบ้านที่นั่นก็บอกว่าเขาอะจำเป็นที่จะต้องมีเหมือนรถแทรกเตอร์
เพราะว่าเนี่ยเขาไม่มีเขาก็เลยไม่สามารถที่จะแบบ
ไถอะไรกลบอะไรตรงนี้ ได้นะคะ อ๋อครับ
ท่านก็เลยเอ๊ะถ้าอย่างนี้เนี่ยมันใช่สิ่งที่ต้องมีจริงๆหรือเปล่า

ใช่ต้องคิดให้ดีก่อน เพราะถามว่าการที่ตรงเนี้ยเราทำไปแล้ว
เราบอกว่ามันมีหญ้ามีอะไรขึ้น มาเนี่ยอืม
จำเป็นหรือเปล่าว่าจะต้องมีรถแทรกเตอร์

ถามว่าถ้ามีแล้วมันมันดีไหม

แต่ถามว่ามีแค่รถแทรกเตอร์อย่างเดียวหรือเปล่าล่ะ

หรือท่านก็บอกเลยว่าหรือว่าพวกเราขี้เกียจหรือเปล่า

เนี่ยค่ะก็เลยเป็นที่มาของเรื่องตรงนี้นะคะ เนี่ยค อ๋อครับ

ซึ่งถ้าเราแยกไม่ออกระหว่างต้องมีกับต้องการ

เราจำเป็นต้อง มีรายจ่ายสารพัดสารเพไป หมดเลยใช่ ถูก ต้องนะคะ
แล้วท่านเองก็ได้แนะนำอะค่ะเหมือนกับว่า
อย่างบางคนเนี่ยอาจจะต้องมีรถ
แต่บางคนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีรถก็ได้ อืม
อย่างของเราบอกว่าบ้านอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าเลย
อาจจะไม่จำเป็นต้องมีรถเวลามา ทำงานก็ได้อืม ครับ
แต่บางคนบอกว่าต้องมีเพราะว่าอาชีพเขาเนี่ยเป็นเซลล์
ต้องขับรถไปที่ต่างๆ
เนี่ยค่ะมันก็แตกต่างกันแล้ว
แต่ละคนความต้องมีกับต้องการก็ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันใช่ค่ะท่านเองก็ยกตัวอย่างในหลาย ๆ อย่างนะคะ
ว่าบางท่านบางคนเนี่ยตรงนี้อาจจะต้องมีนะ

ก็ต้อง มาดูว่าตัวเราเนี่ย จริง ๆ แล้วต้องมีอะไร อืมครับครับ

ในแง่ของการวางแผนการเงินส่วนบุคคล
ครับ เรื่องของการพิจารณาตรงนี้สำคัญมากน้อยแค่ไหน ค่ะ

ถ้าเกิดว่ามองให้ดีอะค่ะเราจะเห็นว่า
รายได้เรามีอย่างจำกัดถูกไหมคะ
แต่ว่าถ้าเราแยกไม่ได้ว่ามันต้องมีหรือต้องการเนี่ย
มันอาจจะกลายเป็นทุกอย่างเนี่ยฉันต้องมีไปหมด
ด้วยเงินที่จำกัดของเรากับความที่เราต้องมีอะค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ มันคือความต้องการ
อาจจะทำให้เงินที่เรามีอยู่เนี่ยไม่พอที่จะจัดการกับตรงนั้น ได้ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านถึงบอกว่ามีหลักนะคะในที่ท่านได้ให้เอาไว้นะคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็คือในเรื่องของเอ่อปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

ก็คือเป็นแนวคิดที่พระองค์เนี่ยทรงงานมาตลอดชีวิตของพระองค์ท่าน
นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็บอกว่าการพอเพียงก็คือเป็นการพิจารณา
คัดเฟ้นนะคะหาว่าอะไรคือสิ่งที่ชีวิตเราต้องมี
ที่สำคัญถ้าเรามองเลยเนี่ยที่ต้องมี
แล้วเรารู้จักเองตั้งแต่เด็กๆก็คือในเรื่องของปัจจัยสี่

แต่พอมากไปกว่านี้แล้วเราต้องมาพิจารณาเพิ่มอีกแล้วค่ะ

เพราะอย่างที่บอกไปว่าแต่ละคนเนี่ยต้องมีเนี่ยไม่เหมือนกัน
แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะที่ท่านได้ให้เอาไว้
ก็คือ เอ่อสิ่งที่เราต้องการนั้นเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ต้องมีแล้วจริงหรือเปล่า นะคะ อืมครับ
แล้วก็ถ้าไม่ใช่แต่ว่าเรามีทรัพย์สินที่อยู่ในมือเนี่ยเพียงพอ
เราเนี่ยจะฟุ่มเฟือยไปกับความต้องการที่ไม่ต้องมีได้มากแค่ไหน
ถ้าเราพอนะพอจะมีใช้ได้
เรียกว่าการตามใจความต้องการของตัวเองได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ก็เหมือนกับว่าถ้าพื้นฐานเราเพียงพอแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็มีเงินพอเหลือเราอยากจะทำตามใจอะไรตัวเราเองบ้าง
ท่านก็บอกว่าก็ทำได้นะไม่ ได้ผิดอะไร อืม
เพียงแต่สำคัญตรงที่แต่ถ้าไม่มีพอล่ะ
ไม่มีพอจะใช้จ่ายตามความต้องการนะคะก็คือความที่ต้องมีจริงๆเนี่ย
แล้วยังซื้อของตามใจอีก อันเนี้ยค่ะครับ
นั่นแหละถึงเรียกว่าไม่พอเพียง
ก็คือที่จำเป็นยังไม่เพียงพอจะใช้และยังไปซื้อของตามความต้องการแบบนี้
ใช่ค่ะ พูดเอาไว้แล้วก็เรียกว่า
ถ้าเราปรับมาใช้ในชีวิตประจำวันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ
ท่านเองพูดเอาไว้เลยนะคะว่าคนเราเนี่ยถ้าพอในความต้องการนะก็จะมีความโลภที่น้อย
พอความโลภที่น้อยเนี่ยก็จะเบียดเบียนคนอื่นได้น้อยลงนะคะ
แล้วก็ถ้าทุกประเทศมีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง
ก็คือมีความพอประมาณไม่สุดโต่งไม่โลภมาก
เราก็จะอยู่ได้อย่างเป็นสุข
นะอันนี้ก็ คือสิ่งที่ท่านได้บอกเราไว้เสมครับ
แล้วก็บอกว่าพอเพียงนี้อาจจะมีมาก
อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น นะคะ อืม ครับ
ต้องให้พอประมาณตามอัตภาพ พูดจาก็พอเพียง
ทำอะไรก็พอเพียงรวมถึงปฏิบัติตนก็ต้องพอเพียงด้วย
พอเพียงได้ทุกเรื่อง นะครับ จะรวยก็สามารถรวยได้ ใช่ ค่ะ
ใช่ ต้องไม่ไปเบียดเบีย เพียงแต่ว่า
ใคร อืมครับแล้วกับเรื่องของการลงทุนนะครับ ใช่ค่ะ
เราเอาแนวความคิดนี้มาใช้กับเรื่องของการลงทุนได้
ถ้าเกิดเอามาใช้ก็คือมองว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่เราลงทุนนะคะ ครับ
ถามว่าอยากได้ผลตอบแทนมากหรือน้อยคะ
มากๆอยู่แล้วครับ อย่างนี้ไม่พอเพียงเห รอครับ อา ใช่ไหม มากๆ อย่างนี้ คือยังไงเนี่ยอาจจะมากเกินไป
ถามว่าอยากได้มากได้ ไหมได้ แต่ขาดทุนก็มีโอกาสได้มากนะ ครับอืม
เรารับแบบ นั้นได้หรือเปล่าถ้ารับได้ลงทุนได้ค่ะ อาใช่ ครับ
เพราะว่าจริงๆ พระองค์ท่านก็จะพูดถึง
ความมีเหตุมีผลและการมี ภูมิคุ้มกันด้วย เพราะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้มากจนเกินไปมันอาจจะไม่เข้ากับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ใช่ ถูกต้อง

เรามีคำแนะนำยังไงบ้างครับสำหรับคนที่อยากจะลงทุนโดยใช้หลักของความพอเพียง
หลักของความพอเพียงจริงๆแล้วก็เหมือนกับว่าทำตามที่เราสามารถทำได้
ถ้ามองในเรื่องของการลงทุนนะคะเราก็ลงทุนในเฉพาะส่วนที่เราคิดว่าเราลงได้
มีเงินเท่านี้ก็จัดสรรปันส่วนในการลงทุน
อาจจะเป็นแบบที่เราชอบรูปแบบไหนก็แล้วแต่
อย่าไปกู้ยืมมาลงทุน
มีบางคนไปกู้ ใช่ อันเนี้ยค่ะ พอไปกู้แล้วคิดว่าหุ้นขึ้น แล้วลงทุนในหุ้นแบบนี้
อาจจะขึ้นแล้วถ้าขึ้นจริงขายไปได้กำไรอันนี้ก็รอดไป
แต่ถ้าเกิดมันผิดโผไป อันนี้คือเงินของเราก็ไม่ใช่ถูกไหม
มี ดอกเบี้ยอีก ต้องจ่ายทั้งดอกเบี้ยอืมอืม
เสียทั้งในเรื่องของการขาดทุนอีก
อันนี้อาจจะไม่ใช่ละนะถ้ามองมาในเรื่องของตรงนี้
แต่หลายท่านเวลาลงทุนก็อยากได้ผลตอบแทนมากๆ

คุณอรพันธ์แนะนำให้ให้ฝันให้ไกลๆและมุ่งมั่น
ทำให้ฝันเป็นจริงพอฝันใหญ่มาก

มองยังไงบ้างนะถ้ามองตรงนี้เนี่ยฝันใหญ่ได้ไม่ผิด
ครับ ถูกไหมพยายามพยายามไปถึงฝันก็ได้อีก
ก็คือเป็นในเรื่องมีวินัยมีความพยายาม
แต่ในส่วนของตรงนี้เนี่ยท่านบอกว่าอย่ามีในเรื่องของการเบียดเบียน

บางคนบอกว่าอยากจะได้ผลตอบแทนสูง แต่ว่าไปทำอะไรที่มันผิด
อันนี้ก็ไม่ดีแหละหรือเบียดเบียนตัวเองก็ไม่ดี
นะคะ เสี่ยงมากไปนี่ก็ทำให้ตัวเองลำบากได้
ต้อง จริงๆแล้ว ต้อง ทำอย่างพอเพียง ตามอัตภาพของเรา ครอบครัวลำบาก ได้ อืม ครั
เราบอกว่าณตอนนี้เนี่ยเราฝันร้านแรกก่อน
แต่ว่าเงินที่เรามีมีอยู่เท่านี้แหละ นะคะ อืม
การจะลงทุนสิ่งที่เหมาะกับเราจริงๆ
อย่าไปเสี่ยงมากจนถ้าเกิดว่าเงินก้อนนี้หายไปแล้วเราลำบาก
อันนี้มันเป็นการเบียดเบียนตัวเราเองแหละ นะ อืม
อันนี้ก็ไม่ควร เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าลงทุนไป
อย่าได้เครียดมาก
เพราะบางทีเนี่ยทำให้เราเองสุขภาพแย่อะไรต่างๆอันนี้ไม่ดี

หลักนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทีเดียวนะ
ที่เรานำมาปรับใช้กับการบริหารจัดการเงินทองของเรา
ความจริงใช้ได้กับหลายเรื่องในชีวิตนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจการบริหารจัดการเงินทอง

ลองโทรมาพูดคุยกับทางกองทุนบัวหลวงได้
ครับก็มีทีมที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำอยู่